พระเมรุมาตรในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า สถาปัตยกรรม
ซึ่งถูกออกแบบโดยนายก่อเกียรติทองผุดในช่างศิลปกรรมสำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากร
ซึ่งถูกจัดสร้างอย่างสมพระเกียรติตามโบราณราชประเพณีของพระมหากษัตริย์ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์
และตามคำสอนคติไตรภูมิตามคัมภีร์พระพุทธศาสนา
บริเวณโดยรอบของแต่ละชั้นถูกประดับด้วยประติมากรรมที่แตกต่างกันออกไป
เพื่อจำลองให้พระเมรุมาตรเปรียบเสมือนเขาพระสุเมนซึ่งเป็นศูนย์กลางของจักรวาลค่ะ
พระเมรุมาตรในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
จัดสร้างเป็นรูปทรงบุษบกเก้ายอด
ยอดตรงกลางเป็นบุษบกใหญ่ ยอดปราสาทเจ็ดชั้นเชิงกลอน
รายรอบด้วยบุษบกขนาดเล็กที่มุมทั้งสี่วางลดหลั่นกันลงมา
ให้ความรู้สึกถึงการถวายพระเกียรติยศสูงสุด
และเปรียบได้กับทิวเขาทั้งเจ็ดรายรอบ เรียกว่าสัตบริภัณฑ์คีรี
งานประติมากรรมตกแต่งในชั้นล่างสุดหรือลานอุตราวัด
ซึ่งก็คือสัตว์สี่ชนิดตามไตรภูมิ ช้าง ม้า โค และสิงห์
ซึ่งล้วนแล้วแต่มีความหมายเกี่ยวข้องกับพระโพธิสัตว์
ซึ่งจะนำไปประดับไว้ประจำทิศทั้งสี่ทิศ ทิศละหนึ่งคู่ รวม แปด ตัว
ขนาดความสูง หนึ่งร้อยแปด เซนติเมตร
ช้างจะถูกจัดวางประดับทางขึ้นบันไดทิศเหนือ
ม้าถูกจัดวางประดับทางขึ้นบันไดทิศตะวันตก
โคหนึ่งคู่ประดับทางขึ้นบันไดทิศใต้
และสิงห์ถูกจัดวางประดับทางขึ้นบันไดทิศตะวันออก
ถัดขึ้นไปเป็นชั้นชาลาที่หนึ่ง
มีงานประติมากรรมคชศรีและราชศรีสูง หนึ่งร้อยแปด เซนติเมตร

ราวบันไดเป็นพญานาคหนึ่งเสียน
บริเวณมุมทั้งสี่ทิศมีประติมากรรมเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ประจำอยู่
แต่ละองค์มีขนาดความสูง สองร้อย เซนติเมตร
ทิศเหนือเป็นที่ตั้งของท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวรผู้เป็นใหญ่ด้านทิศเหนือ
เป็นยักษ์ มีสามขา สี่กร มีฟันแปดซี่ พระวรกายขาวกระจ่าง สวมอาภรณ์ที่งดงาม มีมงกุฎน้ำเต้าทรงอยู่บนพระเศียร
ท้าวทัตรสเป็นใหญ่ในด้านทิศตะวันออก มีรูปร่างสูงโปร่งกว่าท้าวทุกๆองค์
มีผิวกายสีเขียว มือซ้ายถือพิณ มือขวาดีดพิณ มีพวกคนธรรพ์ซึ่งเป็นเทวดาพวกหนึ่ง ซึ่งมีความถนัดในการดนตรี และการฟ้อนรำเป็นบริวาร
ผู้เป็นใหญ่ด้านทิศใต้ ท้าววิรุฬหก รูปกายสีขาว รูปร่างสมส่วนงดงาม มีหน้าแดง มือซ้ายมีงูเลื้อยพันฝ่ามือจับคองูไว้
มือขวาถือพระขรรค์ มีมงกุฎประดับด้วยรูปนาค มีพวกอสูรเป็นบริวาร
และทิศตะวันตกมีท้าววิรูปักษ์เป็นใหญ่มีรูปกายสีขาวรูปร่างอ้วนใหญ่เหมือนกระพร้อมใส่ข้าว
ท้องป่อง พุงใหญ่ คอสั้น หัวโต ฟันขาวเขี้ยวโง้งออกจากปาก มีริมฝีปากนูนๆ ตาใหญ่มาก
ขาสั้นกำยำล่ำสัน มือซ้ายถือธนูทรงอาภรณ์สีแดงเลือด มีฝูงนาคเป็นบริวาร
ชั้นชาลาที่สองมีบุษบกน้อยทั้งสี่มุมเรียกว่าบุษบกหอเปลื้อง
ใช้เป็นที่เก็บพระโกศทองใหญ่ พระโกศจันทร์ รวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับพระราชพิธีในครั้งนี้
มีครุฑยืนเฝ้าบันไดรอบพระเมรุมาตรชั้นนี้ โดยมีขนาดความสูงประมาณ สองร้อย เซนติเมตร
ยืนอยู่ในท่าของการพนมมือ ในลักษณะของการสักการะในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ทรงเปรียบได้กับพระโพธิสัตว์ ราวบันไดเป็นพญานาคสามเศียรรูปแบบมกร
ประกอบด้วยสัตว์สองชนิด คือนาคและมังกร ส่วนฐานประดับเป็นร้อยสามสิบสองเทพชุมนุม
ผู้ปรารถนาไปแดนพุทธภูมิ โดยรอบพระเมรุมาตรชั้นชาลาที่หนึ่งและชั้นที่สอง
ยังถูกประดับด้วยประติมากรรมเทวดานั่งเชิญบางแทรก และทั้งหมดนี้นะคะ
คือประติมากรรมส่วนหนึ่งที่ถูกประดับตกแต่งบนพระเมรุมาตร ส่วนชั้นชาลาที่สามและชั้นที่สี่
จะถูกประดับตกแต่งด้วยประติมากรรมใดบ้างติดตามได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ